ในวันดีแบบนี้นะคะก็ขอต้อนรับเศรษฐีใหม่กันทุกคนเลยนะคะ
รวมไปถึงนะคะท่านนี้ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ

พี่นางสิริพรอำไพพงศ์คุณผู้ชมนะคะ
เราพาคุณผู้ชมไปที่วัดบ้านเกิดของพี่นางสิริพรค่ะ
ที่วัดป่าสว่างธรรมจังหวัดอุดรธานีค่ะ
วันนี้มีงานบุญใหญ่ค่ะพี่นางถือเลิกดีตอนเก้าโมงเช้าค่ะ
ทำพิธีบวงสวงเพื่อทำเพื่อทำวางศิลาเลิกนะคะ
แล้วก็ยกเสาเอกเสาโทเพื่อสร้างซุ้มประตูพ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปฐุมมาตามที่พี่นางสิริพรมีความเชื่อความศรัทธา
นี่แหละคุณผู้ชมนะคะซึ่งตามที่เห็นในภาพเลยค่ะ
มีญาติโยมมาร่วมงานบุญกันคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
พี่นางสิริพรบอกนะคะว่าแรงบันดาลใจที่ให้ทำซุ้มประตูพ่อปู่แม่ย่านั้น
มันอยู่ที่ใจเราตั้งใจจะทำอะไรต้องทำให้สำเร็จค่ะ
ส่วนเรื่องที่แปลกก็คือเมื่อวานนี้พี่นางกำลังจัดเครื่องไหว้ที่โต๊ะบวงสวงค่ะ
ปรากฏว่ามีฝูงพึ่งบินมาตอมเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ซึ่งพระอาจารย์นะคะก็บอกว่าเป็นสิริมงคลในการทำงานจะสำเร็จรู้ล่วงไปด้วยดีค่ะ
อีกหนึ่งงานบุญค่ะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณอิม
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้เลยค่ะที่ได้รำบวงสวงถ้ำแม่ย่าธานีนะคะ
ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
พร้อมกับกัลยานมิตรนะคะนับพันคนมาจากทั่วสารทิศตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชมนะคะ
เดี๋ยวเราไปชมนะคะบางช่วงบางตอนในการรำบวงสวงกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะดูท่ารำสิคะน้องใบตองค่ะ
แล้วสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือพอลำเสร็จคุณผู้ชม
ดินข้างพิธีเนี่ยมีคนเห็นว่าเป็นงูเห็นไหมคะคุณผู้ชมตามภาพเลยค่ะ
เลื้อยมาใกล้ด้วยนะคะคนก็แตกตื่นฮือฮากันเลยล่ะค่ะ

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า
ระหว่างที่ทำพิธีนะคะคุณเฟี้ยวฟ้าวก็สัมผัสได้ถึงเรื่องมหัศจรรย์อีกหลายอย่างค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่เธอโพสต์นะคะ
ภาพแรกค่ะปรากฏว่าควันทูบพันรอบข้อมือของเฟี้ยวฟ้าวเลยล่ะค่ะ

โพสต์เล่านะคะว่าขณะทำพิธีเลิกมงคล
วันทูปก็มีลักษณะคล้ายกับพญานาคเลื้อยพันรอบข้อมือแบบนี้เลยล่ะค่ะ
เนี่ยค่ะด้านล่างนะคะอีกภาพหนึ่งค่ะนะคะเกิดขึ้น
ระหว่างที่เธอทำพิธีร่ายลำนั่นเองค่ะ
ถ่ายภาพออกมาปรากฏเห็นเป็นลำแสงส่องมาที่ตัวเธอค่ะ
นี่ภาพนี้เลยเราวงกลมให้คุณผู้ชมได้ดูกันชัดนะคะ
เฟี้ยวฟ้าวเชื่อว่าลำแสงที่งดงามซึ่งผ่านตัวเธออยู่นั้น
เป็นปฏิหารที่แม่ย่าธานีรับรู้นะคะ
ถึงการทำพิธีบูชาในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็ให้เหล่ากรยานิมิตรนะคะได้ร่วมอนุโมทาบุญไปด้วยกันนะคะ
แล้วก็ย้ำกับคุณผู้ชมว่าทั้งหมดที่นำเสนอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็เห็นบอกว่ามีไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่อง
โชคลาภนะ เรื่องของปฏิหารเขาบอกว่าแม่ย่าธานีแบบว่า
มาแบบให้ปฏิหารกับพี่อิมเฟี้ยวฟ้าวยังไงคุณผู้ชมก็ไปติดตามกันดูแล้วกัน
แต่ก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านนะคะที่ถูกรางวัล
ส่วนใครที่พลาดหวังพลาดรางวัลไปก็ไม่เป็นไร
คุณผู้ชมชีวิตเรายังไงยังมีทางเสมอนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ